สำหรับกรณีที่เห็นว่า
เพื่อเป็นการไม่จำกัดสิทธิของประชาชน
ในการที่จะแสดงความเห็น
เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ
ที่เห็นว่าพึงกระทำได้นะ

เรื่องของ ในการแสดงความเห็น

สามารถดำเนินการได้ด้วยวิธี
ที่ไม่มีลักษณะที่ผิดไปจากข้อเท็จจริง
หรือก็ไม่มีลักษณะที่รุนแรง

เป็นการปลุกระดมหรือข่มขู่
และไม่ขัดต่อกฎหมายอื่นด้วย
อย่างเช่นนะครับ เช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้อหนึ่ง
ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ

ให้เข้าใจอย่างครบถ้วน
เว็บไซต์ สื่อสิ่งพิมพ์

เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการแสดงความเห็นของตน
นะครับ อันที่สองก็คือการแสดงความเห็นโดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพ
นะครับ ข้อสามแสดงความคิดเห็นด้วยข้อมูลที่มีความชัดเจน
อาจทำให้บุคคลอื่นเห็นว่าเป็นการบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง
การนำเสนอหรืออ้างอิงงานวิจัยตามหลักวิชาการ
เพื่อประกอบการแสดงความคิดเห็นให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
บุคคลนั้นควรตรวจสอบความถูกต้องและแสดงถึงที่มาของงานวิจัยนั้นด้วย
การสัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆ
เพื่อแสดงความเห็นจะต้องมี เหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ของตนประกอบด้วยนะครับ
การนำเข้าหรือว่าการโพสต์ข้อความต่างๆ
ข้อมูลเกี่ยวกับความเห็นพร้อมเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งของตนเองนั้น
ในเว็บไซต์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าการแชร์ข้อมูลดังกล่าว
โดยไม่มีการแสดงความเห็นเพิ่มเติมเข้าไป
สำหรับสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับมีแปดข้อ กล่าวคือ
โดยหลักก็คือในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการออกเสียง
ห้ามมิให้บุคคลกระทำการเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์
หรือออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่ออกเสียงเลย
การสัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนต่างๆด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
และมีลักษณะก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายเป็นการปลุกระดมหรือข่มขู่
อันเนี้ยทำไม่ได้นะครับ ปลุกระดมหรือข่มขู่ในเว็บไซต์
และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการแชร์ข้อมูล
ที่ได้นำเข้าจากคนอื่นไปเพื่อแล้วก็ไปแชร์ต่อ
ที่มีลักษณะที่ก้าวร้าวรุนแรงอย่างที่กล่าวมาข้างต้น
ก็ผิดทั้งทั้งทั้งสองทั้งสองสองคนนะครับ การกระทำหรือส่ง สัญลักษณ์
หรือเครื่องหมายอันมีลักษณะก้าวร้าวรุนแรง
หยาบคายปลุกระดมหรือข่มขู่ อันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ
ข้อสี่ การจัดเวทีสัมมนาอภิปรายโดยกลุ่มองค์กรต่างๆ
ที่ไม่มีหน่วยงานราชการ สถาบันการศึกษา องค์กรสื่อมวลชน
ตามกฎหมายเข้าร่วมและมีเจตนาเพื่อปลุกระดมทางการเมือง
นะครับ ข้อห้า การชักชวนให้ใส่เสื้อหรือติดป้ายเข็มกลัดธงริบบิ้น
หรือเครื่องหมายที่แสดงสัญลักษณ์ความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
หรือ การขายหรือการแจกจ่ายสิ่งของดังกล่าว ในลักษณะ รณรงค์ทั่วไป
เพื่อนำไปสู่การปลุกระดมทางการเมือง อันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ
ประการที่หกครับ การแจกจ่ายเอกสารใบปลิวหรือแผ่นพับ ที่มีข้อความอันเป็นเท็จ
หรือมีลักษณะก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายปลุกระดมหรือข่มขู่
เพื่อก่อความวุ่นวายหรือทำให้เกิดการชุมนุมทางการเมือง
ข้อเจ็ดครับ การรายงานข่าวหรือการจัดรายการของสื่อมวลชน
ที่นำไปสู่การปลุกระดมหรือสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคม
ข้อแปด การรณรงค์เพื่อให้เกิดการคล้อยตาม
ความคิดเห็นของคนในสังคม เพื่อให้ออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง
อันมีลักษณะเป็นการปลุกระดมหรือว่าขัดขวางการออกเสียง
นะครับ อย่างเช่น การรณรงค์ในเรื่องที่มีซ้ำๆซ้ำๆซ้ำกันบ่อย
เพื่อให้ทุกคนในสังคมเนี่ยคล้อยตามความคิดเห็นของตัวเองนะครับ
แต่ว่าจะต้องมีลักษณะที่เป็นการปลุกระดมหรือขัดขวางการออกเสียงประชามติด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปด แปดข้อที่ต้องห้ามนะครับที่ ประกาศจะต้องออกมาว่าทำไม่ได้นะ
สำหรับอีกข้อหนึ่งเป็นการแสดง การปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชน
ก็คือว่าสื่อมวลชนเองก็สามารถรายงานหรือว่าเสนอข่าว
ได้ตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ ด้วยความรับผิดชอบเป็นกลาง
โดยคำนึงถึงความเท่าเทียมกันและไม่ขัดต่อกฎหมาย
ก็คือทำหน้าที่ได้โดยปกติแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูด้วยว่า
ความเป็นสื่อมวลชนควรที่จะต้องมีการทำอย่างเป็นกลาง
เป็นการเสนอข่าวหรือวิเคราะห์ข่าว โดยมีพื้นฐานของข้อเท็จจริงประกอบด้วย
ในสิ่งที่ผมนำกราบเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะ
การกระทำในในเรื่องอื่นเนี่ยนะครับในเรื่องของอที่เขียนบอกว่าสามารถทำได้เนี่ยนะครับ
ต้องคำนึงด้วยนะครับว่าการออกประกาศหรือว่าข้อกำหนดอันนี้เนี่ย
คณะกรรมการการเลือกตั้งเองเนี่ยยืนอยู่บนพื้นฐาน
ของพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
ที่ได้มีการมีผลใช้บังคับแล้วนะครับ
การกระทำที่มีลักษณะ ที่ผิดจากกฎหมาย
ประกอบพรบประชาออกการออกเสียงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญพศสองพัน
ทั้งหมดเนี่ยจะมีโทษอยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด
วงเล็บหนึ่ง นะฮะ วงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง แล้วก็วงเล็บสามนะครับ
ซึ่งโทษก็จะแตกต่างกันออกไป
ผู้ใดกระทำการตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองหรือวงเล็บสาม
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
ทั้งนี้ศาลอาจสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
มีกำหนดไม่เกินห้าปีด้วยก็ได้ นะครับอันนี้วงเล็บหนึ่ง สองและสาม